ด้วยคลิปที่มีประชาชนเขาขับรถผ่านไปแถวสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงในกรุงเทพเนี่ย

คนก็วิพากษ์วิจารณ์พอสมควรทางสำนักงานเขตนะต้นสังกัดของเทศกิจ
ที่ไปก่อเหตุกับลุงขายรถรถขายไอศครีมลุงขายไอติมเนี่ย
เขาชี้แจงแล้วคุณลุงเราก็เจอแล้วนะครับแต่ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะ คือในคลิปเขาใส่เพลงมาแล้ว
จังหวะเนี้ยเมื่อกี้ที่เราวงแดงเนี่ย หยิบกระป๋องไปเลย

ซึ่งหลายคนมองว่าน่าจะเป็นกระป๋องเงินของคุณลุงแน่ที่ขายไอติมอยู่
ค่ะนะฮะเป็นรถเข็นลักษณะแบบนี้นะครับมีร่มแบบนี้นะครับ
ค่ะ อ่าเดี๋ยวดูคลิปตอนแรกอีกสักทีหนึ่งนี่ปึ๊ก
คนนี้หยิบ แล้วก็คนนึงเนี่ยอีกคนนึงเหมือน ขวาฟับ
เหมือนจะไปเปิดกล่องใช่ไหมจะไปหยิบอะไรแล้วก็จะนี่เปิดปุ๊บ
แต่ไม่ได้อะไร ตอนแรกจะหยิบร่มแล้วมือคุณลุงอะคว้าร่มเอาไว้
แล้วเขาก็เลยเหมือนไปเปิดกล่อง อ่านี่ฮะแล้วก็ขึ้นรถของเทศกิจ
ค่ะ เนี่ยแล้วชาวบ้านเขาก็แบบยืนดูกันอยู่เต็มไปหมดเลยไง ขับออกไป
นี่ฮะคนที่อยู่ในรถคันนี้เนี่ยถ่ายเอาไว้ได้ ค่ะ
คนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากจริงนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราตามเจอทั้งสองฝ่ายแล้วทั้งสองฝั่งเลย
ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คุยกันได้ที่หน้าจอก็ได้นะครับ
ทางไลน์ที่หน้าจอหรือว่าเพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้
บอกว่าเมื่อวานนี้สิบเจ็ดกันยายนหน้าสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง
รถกระบะของเทศกิจกรทมทะเบียนนี่เลยนะฮะเห็นชัดเลยนะครับ
สี่กกยหญิงเก้าหนึ่งเจ็ดหกกรุงเทพจอดประกบรถสามล้อถีบของพ่อค้าขายไอศกรีม
มีเจ้าหน้าที่เทศกิจสี่คน ลงมาแล้วหนึ่งในนั้น
คว้ากระป๋องพลาสติกบนรถของลุงไปเลย ค่ะ
ซึ่งหลายคนมองคิดว่าสงสัยจะเป็นกระป๋องใส่เงินแน่
จะไปยึดของเขาทำไมจะเอาของเขาไปทำไมนะคอมเมนต์นี่ดุเดือดเลือดพลาดมาก
นะบอกโอ้โหเทศกิจทำนี้ไม่เหมาะสม จับแต่คนหาเช้ากินค่ำ
หยิบกระป๋องใส่เงินเข้าไป เห็นใจลุงพ่อค้าขายไอศครีมเหลือเกิน
เศรษฐกิจฝืดเคืองค้าขายลำบากอยู่แล้วยังต้องมาเจอแบบนี้อีก อืม
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับล่าสุดสำนักงานเขตดินแดง
ได้ชี้แจงผ่านเพจเฟซบุ๊กของสำนักงานเขตดินแดงนี่นะครับ
คุณผู้ชมครับโดยบอกว่าเจ้าหน้าที่เทศกิจที่เห็นในคลิป
เป็นช่วงที่เข้าไปดูแลความเรียบร้อยและอำนวยความสะดวกให้กับ
ประชาชนที่เดินทางมาฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าที่กระทรวงแรงงาน
นี่ฮะแล้วก็มีภาพเนี่ยเห็นไหมเขาจะต้องดูแลเพราะว่า
คนมาเยอะมาฉีดวัคซีนที่กระทรวงแรงงาน
ทีนี้พอคนมากันเยอะมารอฉีดวัคซีนก็ทำให้มีผู้ค้าที่เป็นรถเข็นหลายราย
มาขายสินค้าที่นี่ซึ่งมันกีดขวางการจราจร
สำนักงานเขตดินแดงบอกว่าได้ขอความร่วมมือไปแล้ว
ให้เคลื่อนย้ายรถเข็นออกไปไม่ให้มาขายสินค้าแถวนี้
ก็มีลุงพ่อค้าขายไอศครีมคนนี้เพียงคนเดียวนี่แหละ
ฝ่าฝืนอยู่เป็นประจำทั้งที่ตักเตือนไปแล้วหลายครั้ง
อันนี้ทางเพจของสำนักงานเขตดินแดงเขาชี้แจงนะ ค่ะ
แล้วก็บอกว่าการขายสินค้าในที่สาธารณะแบบนี้
มีความผิดตามพรบรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง
แต่แบบไหนอะไรยังไงก็ว่ากันไป

รถเข็นรถถีบอะไรต่างนานาไม่ให้ขายของ ค่ะ

ก็เลยเข้าไปจับกลุ่ม
และได้ยึดกระป๋องไปซึ่งเป็นกระป๋องใส่อุปกรณ์

ไม่ใช่กระป๋องใส่เงินอย่างที่โลกโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์กัน

สำนักงานเขตดินแดงชี้แจงในเพจเฟซบุ๊กบอกว่า
เพื่อเอาไปเป็นของกลาง

เอาไปแค่นี้ไม่ได้ยึดรถเข็น
ซึ่งตอนนี้สำนักงานเขตดินแดงบอกว่า
กำชับไปยังเจ้าหน้าที่เทศกิจแล้วว่า
การปฏิบัติหน้าที่ต้องปฏิบัติด้วยความสุภาพ

ซึ่งอาจคุกคามต่อสภาพจิตใจของประชาชน

คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรา
ไปเจอคุณลุงคนนี้แล้วนะฮะ
คุณลุงพ่อค้าขายไอศครีมนี่
คุณลุงท่านนี้เลยนะครับลุงบุญศรี
ลุงบุญศรีบอกว่าเหตุการณ์ที่เห็นในคลิปเนี่ย
ลุงไม่ได้กีดขวางการจราจรนะ
ลุงไม่ได้แบบโอ้โหไปจอดขายแล้วก็กีดขวางการจราจร

เนี่ยแวะซื้อกาแฟเป็นร้านประจำของลุง
มันเป็นทางผ่านระหว่างถีบรถเข็นขายไอศครีม
อยู่เจ้าหน้าที่เทศกิจขับรถกระบะมาจอด

ใช่เนี่ยจังหวะที่คนข้างหลังหยิบกระเป๋าเงิน
ข้างหน้าเนี่ยจับร่มแล้วแกคว้าร่มเอาไว้

นั่นแหละจังหวะนั้นแหละ จับร่มไว้ จะมาดึงร่ม นี่ฮะ

เจ้าหน้าที่ก็เลยหยิบกระป๋องเครื่องไอติมไปแทน

เป็นกระป๋องเครื่องไอติมอะ

กลายเป็นว่าวันนั้นนะฮะลุงบุญศรีบอกว่า
ลุงต้องเล่ขายไอศครีม

ไม่มีเครื่องใส่ให้ลูกค้าทั้งวันเลยฮะ
โชคดีมากที่ในกระป๋องไม่มีเงิน
แล้วตอนนั้นเนี่ยลุงยังขายไม่ได้เงินสักบาทนึงเลยนะ

ขายแบบไอติมเปล่าไม่มีเครื่องฮะ

ที่ทางเขตบอกว่าลุงเนี่ยเป็นคนเดียวเลย

ขี่รถขับรถมาเข็นมาขายอะไรอยู่แถวนี้

ไม่ใช่ลงมาแล้วมายึดของไปเลยแบบนี้
เขาบอกว่าผมน่ะกีดของทางจราจร

ครับคำว่าคำว่าเตือนผมหลายครั้งแล้วผมไม่เชื่อฟัง
และคำว่าที่ไม่เชื่อฟังคำว่าผมดื้อนี่

ถึงจะคิดว่าไม่ดื้อนี่ผมพูดจริงนะ

คือลุงจะบอกว่าตอนนั้นน่ะลุงยังไม่ได้ขายเล

ลุงแค่ไปซื้อกาแฟกิน

ผมก็จอดข้างทางอย่างนี้ไปซื้อกาแฟนั่นเอง
พอเขามาถึงเขาก็กูมาหาผมเลย

คือมันทางผ่านจะให้ลุงทำยังไงก็มันผ่านก็ต้อง
แล้วมันจอดรถซื้อกาแฟอะไรประมาณอย่างนี้
พ่อค้าแม่ค้าในจุดเกิดเหตุที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกกับเรานะครับ
บอกว่าลุงแกจอดซื้อกาแฟจริง

จังหวะนั้นมีคนเรียกซื้อไอศครีมลุงมีแค่คนเดียว
แล้วอยู่เทศกิจก็มาล้อมหน้าล้อมหลังหยิบกระป๋องแกไปด้วย
พ่อค้าแม่ค้าแถวนี้บอกว่าโอ้โหยิงมันเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
คือแกก็ไม่ได้จอดถึงขั้นแบบกีดขวางการจราจรอะไรขนาดนั้น

คือทำแบบนี้คนทำมาหากินหาเช้ากินค่ำเนี่ยมันหมดกำลังใจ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

ก็มาขายไม่ได้หรือว่าท่านอาจจะ เขาขายหน่อยก็ได้นะมีแนวทาง
จอบอกว่าจริงหลักนิติศาสตร์น่าจะต้องใช้ควบคู่กับหลักรัฐศาสตร์
อย่างนั้นก็จัดที่ให้เขาเลย เออทำเป็นช่องทางไปเลยอะ
อ่าเขาจะได้เอามาขายกันขายไอติมขายลูกชิ้นยืนกินลูกชิ้นทอด
อะไรก็ว่ากันไป คือเห็นใจพ่อค้าแม่ค้าจริง อันนี้คุณอยากกินส่วนตัวแหละ
คือหลายคนเขาก็ไม่ได้มีเรี่ยวแรงพอจะไปไปเช่าร้านเช่าหน้าร้านหรือว่าเช่าอาคารอะไรตามข้างทางเพื่อจะขายของนะ
ท่านผู้ชมครับเราเจอเท่าแก่ส่งไอศครีมที่คุณลุงบุญศรีเนี่ยไปรับมาขายนะฮะ
คือบอกว่าลุงเนี่ยแกมารับไอศครีมวันหนึ่งรับสี่กล่อง
ราคาก็พันกว่าบาท ถ้าขายจนหมดสี่กล่องเลยนะ จะเหลือเงินเข้ากระเป๋าประมาณห้าร้อยบาท ค่ะ
ส่วนใหญ่ขายไม่ค่อยหมดหรอกในยุคนี้นะลุงแกขายทั้งวันเนี่ยขายยันสองสามทุ่มอะ
แต่ละวัน แล้ววันเกิดเหตุลุงก็โทรมาหาบอกโอ้โหท้อเหลือเกิน
โดนเทศกิจยึดของอีกแล้ว เห็นร่มนี่ไหม คือคุณฉลวยเนี่ยบอกกับเรานะฮะ
ร่มที่เห็นใหม่เนี่ยคือเจ้าของร้านขายส่งไอศครีมเพิ่งซื้อให้นะฮะ ค่ะ
เพราะก่อนที่จะโดนยึดกระป๋องเครื่องไอติมเนี่ยแกโดนเทศกิจยึดล่มไปแล้ว โอ้
แล้วเจ้าของร้านขายส่งไอศครีมเนี่ยเขาสงสาร เขาก็เลยเอาซื้อร่มคันใหม่ให้ก็ได้ ค่ะ
นี่เป็นร่มคันใหม่ ไม่งั้นขี่รถไปขายเนี่ยมันตากลงตากแดดตากฝน
ปรากฏเนี่ยเทศกิจจะมายึดร่มไปอีกแกคว้าร่มหมับเอาไว้เลยฮะลุงบุญศรี
ทุกผู้ชมครับถ้าใครอยากอุดหนุนลุงบุญศรีนะครับ
จันทร์ถึงศุกร์ขายไอศครีมอยู่แถวกระทรวงแรงงานถนนมิตรไมตรี
แขวงดินแดงเขตดินแดงกรุงเทพนี่แหละเสาร์อาทิตย์จะไปอยู่แถวหน้าช่องสิบเอ็ด
นะฮะเผื่อลุงเนี่ยฮะเห็นลุงบุญศรีก็อุดหนุนกันหน่อย
ค่ะอันนี้ผู้สื่อข่าวเราซื้อไปเลยใช่ไหม ใช่หรือพ่อค้าแม่ค้าท่านอื่นอื่นก็ได้
ช่วยกันอุดหนุนนะฮะอ่า